สวนสวรรค์สวนสวรรค์อุโมงไฟที่จัดขึ้นที่ลานคนเมือง

ไปดูเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไหม ครับ นี่แหละครับ ดีค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกวิภาควิจารณ์กันสนั่นเน็ตจริงเลยนะคะ
สำหรับการเนรมิตลานคนเมือง
ตกแต่งไฟด้วยงบประมาณ สามสิบเก้า ล้านบาท
เพื่อที่จะคืนความสุขให้กับประชาชนในเทศกาล

จัดขึ้นระหว่างวันนี้ สามสิบ ธันวาคม
ไปจนถึง สามสิบ มกราคม หนึ่ง เดือนค่ะ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ก็เห็นว่าหลายประเทศเขามีการจัดแสดงไฟในลักษณะแบบนี้
ก็เลยก็เลยอยากจะทดลองทำเพื่อสร้างสีสัน
ก็อยากให้ประชาชนเนี่ยมาเดินชมความสวยงามของการประดับไฟจำนวน ห้า ล้านดวงของเราบ้าง
แจงกันหน่อยไหมคุณห้าล้านดวงมีอะไรบ้าง

ล้านดวงนี้นะคะมีแบ่งเป็นป้ายแผงไฟเนี่ยแปดแผง

นอกจากนี้แบ่งเป็นอุโมงไฟความยาว สิบสอง เมตร สอง อุโมงค์ด้วยกัน

ซึ่งภายในอุโมงเนี่ยไม่พอนะนอกจากอุโมงไฟแล้วข้างใน
มีไฟแสดงเป็นรูปผีเสื้อสามมิติแล้วก็มีเพลงประกอบด้วย ครับ

รวมถึงบนอาคารหน้าสาราว่าการกรุงเทพมหานคร
เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดแล้ว สามสิบเก้า ล้านบาทเท่านั้นจ้า

เปิดให้ชม สามสิบ ธันวาคม ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ต่อเนื่องไปเป็นเวลาหนึ่งเดือน

ก็จะเปิดไฟประดับดังกล่าวตลอดทั้งคืนเลย
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่

ก่อนหน้านี้ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปตรวจแล้วไง
ไปตรวจอุโมงไฟนี้แล้วบอกว่าโอ้โหอุโมงไฟนี้

ยังออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญนะฮะ

มีการศึกษาความรู้นะครับให้ประชาชนเพิ่มเติมได้ด้วย
แต่ว่าเรื่องของเหตุวิพากษ์วิจารณ์ต่างเนี่ย
หากจะถามว่าถึงความคุ้มค่าของโครงการ
บางคนอาจจะเห็นความสวยงามดังกล่าวในครั้งหนึ่ง

ครั้งหนึ่งของชีวิตน่าจะมาเห็นครั้งนี้
ก็ถือว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าแล้ว

คือเท่าที่ดูเนี่ยเขาก็ออกแบบมาเป็นสีสันลวดลาย
ถามว่าเด็กก็น่าจะชอบ

แต่คือเหมือนอย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันขัดแย้งหูของหลายคน

อืมประมาณสูงไปหรือเปล่า

ชาวเน็ตเขาก็เลยกระหน่ำแสดงความคิดเห็น

ใช้งบประมาณโดยสิ้นเปลืองแล้วก็ไม่คุ้มค่าด้วย
ล้านเนี่ยแบ่งไปทำอย่างอื่นน่าจะเหมาะสมกว่าหรือเปล่า
แฟนเพจถึงขั้นทำภาพล้อเลียนเลยนะคะก็แหม่
รู้กันอยู่แล้วว่าเรียกว่าชาวเน็ตบ้านเราเนี่ย
เวลาเขาทำภาพล้อเลียนขึ้นมาเนี่ยแสบคัน

จนล่าสุดค่ะมีรายงานออกมาเลย

บอกว่าไม่คิดว่าเกิดมาจะได้เห็นไฟอะไรแบบนี้มีความสุข

แตกบอกงี้ แต่ว่าคือหลายคนก็ไปเปรียบเทียบกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่า
มีบางอย่างที่กรทมเองน่าจะเอาไปซ่อมแซมว่าอย่างนี้ดีกว่าไหม

ไฟแพงเฟร่อนะ ครับแต่ท้ายที่สุด

จะออกมาแถลงข่าวพร้อมตอบคำถามทุกประเด็นที่เป็นกระแส

เปิดให้ประชาชนเข้าชมความสวยงามได้ทันทีนะครับ

แจ้งเรื่องของงบประมาณต่างอย่างไรบ้าง
ส่วนหกโมงเย็นวันนี้ก็ไปถ่ายกันได้

ถ่ายได้ก็ถือว่าเป็นไฟประดับสวยงามให้คนกรุงเทพนะครับ